คุณผู้ชมครับไปเที่ยวกันอีกที่หนึ่งอยู่ในอีสานเหมือนกันที่จังหวัดบึงกาฬ
ไปแล้วจะคลายร้อนเพราะว่าที่นี่เขามีแพร่บริการด้วยเดี๋ยวลากไปกลางน้ำเลย

นี่ครับโอ้โห เรือนแพร่สุขจริงอิงกระแสธารา

นี่แหละครับเป็นวิวคลายร้อนนะครับแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์กันที่นี่เลย
ที่ไหนล่ะที่หนองเลิงตำบลดอนย่านางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ
นี่ว่าถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะกับการพาครอบครัวและคนรักไป
หลบร้อนครับในพื้นที่ที่มีหนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า สามพัน กว่าไร่
คุณผู้ชมครับยิ่งใหญ่ตะกาตาคุณไปนะล่องแพรไปแบบนี้
เขาจะลากไปอยู่กลางแม่น้ำนี้แหละคุณผู้ชมครับแล้วจะนั่งเล่นหรือจะโดดลงไปเล่นในน้ำ
ก็ทำได้หมด ค่ะ แล้วจะสั่งอาหารก็บอกเขาไปเดี๋ยวเขาก็จะขับเรือมาส่งให้
นี่โอ้โหจะส้มตำน้ำตกอะไรแล้วแต่
เตรียมโดดลงน้ำแล้วเนี่ย
เขามีเรือบริการจัดเต็มให้เลยนะครับแล้วก็ถ้าจะโดดลงไปเล่นน้ำเนี่ยพาน้องหนูไปก็
แนะนำนิดนึง ควรใส่เสื้อที่เป็นเสื้อชูชีพด้วยนะจ๊ะ ใช่แล้วครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับ ร้อนๆแบบ จ้ะ ใช่เขาเตรียมไว้ให้เนอะ
นี้ผมก็ขอย้ำแล้วกันนะแนะนำถ้ามีเวลาไปหรือใครอยู่ที่บึงกาลหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง
โอ้โหน่าไปเที่ยวนะหน้าร้อนแบบนี้ไปหาสถานที่ท่องเที่ยวใคร
ร้อนนี่หลากหลายจังหวัดเขาก็มีการจัดกิจกรรม
เพราะช่วงนี้อย่างที่บอกปิดเทอมไปกันเป็นครอบครัวแล้วนี่ใกล้สงกรานแล้วด้วยนะ
ใครมีแพลนไปไหนก็วางแผนกันให้ดีเรื่องของการเดินทางด้วยนะจ๊ะ